คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดแพร่ค่ะ

อยู่ดีก็มานอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน

คุณตาเคยบ่นว่าเหมือนถูกผีอำ

แล้วอยู่ดีมานอนตายหน้าบ้านเลยอะค่ะ เนี่ย
เดี๋ยวไปดูภาพวินาทีที่ครอบครัวเห็นศพของคุณตานะคะ
ที่มานอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายทวนใจคอดีอายุเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแล้วก็เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
ช่วงสายวันนี้นี่เองนี่ค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ในสวน
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ตำรวจสภเมืองแพร่ก็ไปตรวจสอบ
ร่างของคุณตาทวนเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้การฆาตกรรมอะไร
ไม้เท้าก็ยังอยู่ใกล้ตอนที่ไปพบศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ศักดาสมเกียจอายุสามสิบเก้าหลานของผู้ตายบอกว่าสร้างบ้านพักให้กับผู้ตายอยู่เพื่อนอนเฝ้าสวนค่ะ
ทุกทุกวันก็ทำกับข้าวมาส่งวันนี้ก็เหมือนกันก็ทำกับข้าวมาส่ง
แต่พอมาส่งเห็นคุณตาทวนนอนตายอยู่หน้าบ้านทั้งที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไร
แต่คุณตาเคยเล่าให้ฟังว่าพอสร้างบ้านเสร็จนะคะเข้าไปนอนในบ้าน
นอนได้ไม่นานแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก แล้วก็เหมือนมีเงาดำมาทับตัวอยู่ อืม
คุณตาทวนบอกว่าผีอำแน่ จนไม่กล้านอนในบ้านอะ ออกมานอนหน้าบ้านแทน
นอนหน้าบ้านแบบนี้เกือบทุกคืนนะคะ ครับ
เมื่อสองวันก่อนครอบครัวพาคุณตาไปวัดให้พระท่านพรมน้ำมนต์ให้
แล้วก็มีการเช่าพระมาด้วยก็พกติดตัวเอาไว้
ก่อนเกิดเหตุค่ะคุณตาเนี่ยก็กลับมานอนในบ้าน
ว่าก็น่าจะรู้สึกหายใจไม่ออกเหมือนเดิมเหมือนกับถูกผีอำ
ก็เลยเดินมานอนหน้าบ้านแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนจังหวะที่เดินมานอนหน้าบ้านอะ
มันเกิดอะไรขึ้นไง ญาติญาติก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลื่นล้มมั้ง ครับ
เพราะว่าคุณตาหัวเข่าไม่ดีต้องใช้ไม้เท้าค้ำยัน
อาจจะลื่นล้มหน้าฟาดพื้นแบบนี้ แล้วอยู่คนเดียว

นอนในห้องบอกไปได้เลยต้องนอนนอนที่กระเบื้องหน้าบ้าน
ก็มีเรื่องอย่างอื่นไหมคะ อ๋อค่ะ ก็คุณลุงเขาเคยพูดว่ามีเกี่ยวกับ ผีสางไหมคะหรือว่ายังไง อย่างอื่นบ่มีครับ ก็แค่แต่ว่านอนในห้องแล้วมันเหมือนมีมีใครมา
อืมก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรเพิ่มเติมนะคะแล้วก็มอบศพให้
ตัวอะไรหรือเปล่าแต่คุณตาเข้าใจว่าเป็นผีอำไง อืมเดี๋ยว ครับ